เรื่องของคนหายเนี่ยนะฮะมันมีเรื่องของน้องเก๋อีกกรณีหนึ่งนะครับ
คืออยู่ที่ชนบุรีเหมือนกันเลยนะที่หายไปเนี่ย
ถ้าจะเทียบเคียงไปเนี่ยลักษณะเหมือนกับกรณีของออยพริตตี้ออยเลย
พริตตี้ออยเนี่ยญาติบอกว่าหายไปตั้งแต่ปีห้าเจ็ด
สุดท้ายเราพบแล้วว่าเป็นศพนะอยู่ที่ชนบุรีนะครับ
แต่นี่คือเก๋นะเก๋เนี่ยเป็นชาวบุรีรำไปทำงานอยู่ชนบุรี
แล้วหายไปตั้งแต่ปีห้าหก จนถึงตอนนี้ยังไม่เจอนะฮะ
ท่านผู้ชมครับตอนนี้คุณพ่อคุณแม่เขาก็แจ้งความเอาไว้แล้ว
แล้วก็ประกาศตามหาอยู่ผ่านทางมูลที่กระจกเงาด้วยนะครับ
น้องเก๋นางสาวพาวินีกอไทยสงฆ์นะฮะ
ตอนที่หายไปเนี่ยอายุของเธอคือยี่สิบสามปีนะครับ
ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะปัจจุบันนี้อายุก็คงประมาณ ยี่สิบเก้า สามสิบ นะครับ
น้องเก๋คนนี้นะครับเป็นชาวจังหวัดบุรีรำนะครับ
หายตัวไปตอนนั้นไปทำงานอยู่ที่แหลมชะบัง
อำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรีหายไปขาดการติดต่อไปตั้งแต่ปีห้าหก
นะฮะในเดือนมิถุนายน คือถ้าดูตามช่วงเวลาต่าง
ต่างก่อนที่เก๋จะหายตัวไปนะครับเมษายนปีห้าหก หลังจาก

เก๋ไปทำงานโรงงานในระยะทดลองงานที่แหลมชะบังที่
จังหวัดชนบุรีนะครับแล้วเช่าหอพักอยู่ในตลาดบ้านทุ่ง ตำบล
ทุ่งสุขลาอำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรี จากนั้นต้นเดือนพฤษภาคม
ปีเดียวกัน น้องเก๋ลางานไปรับปริญญาที่จังหวัดสกลนคร แล้วก็
กลับมาที่แหลมชะบังนะแต่ตอนกลับมาไม่ได้ทำงานต่อที่เดิมนะฮะ
เพราะว่าลางานไปหลายวันนะฮะก็เลยต้องหางานใหม่นะฮะตอนนั้น
ทดลองงานอยู่ก่อนที่จะลางาน จนมิถุนายนปีห้าหกฮะน้องเก๋ก็
ขาดการติดต่อไป ไม่ได้ติดต่ออะไรกับครอบครัวแล้วก็เพื่อน
เลย หายไปอย่างไร้ร่องรอย เดือนกรกฎาคมพ่อกับญาติเดินทางมาจาก อืมค่ะ
บุรีรำนะครับมาแจ้งความคนหายที่สพแหลมชะบังจังหวัดชนบุรี
เก๋เนี่ยไปเจอเสื้อผ้ากับเอกสารสำคัญต่างยังอยู่ในห้องครบนะฮะ เสื้อผ้าเอกสารอยู่ที่ห้องเช่าครบเลยนะครับ
เก๋ได้โทรศัพท์ไปหาเพื่อน ขอให้ช่วยขี่รถจักรยานยนต์ไปส่ง
เพื่อติดรถพี่ที่เคยทำงานโรงงานเดียวกันไปกรุงเทพ นี่นะฮะ เพื่อนบอกว่าอย่างนี้
เพื่อนคนนั้นก็มารับน้องเก๋ที่ห้องพักย่านตลาดบ้านทุ่ง แล้วก็ไปส่งที่ริมถนนเป็นปากทางถนนพระพรหมกับถนนทางหลวงหมายเลขเจ็ด
นี่เป็นเหตุการณ์สุดท้ายที่เพื่อนเห็นเก๋ แล้วเก๋ก็ขึ้นรถคันนั้นไปแล้วขาดการติดต่อไปเลย
ระยะทางจากหอพักที่มาส่งเนี่ยมันห่างกับรถที่จอดรออยู่ประมาณสิบกิโลเมตร แล้วไม่มีใครเจอเก๋อีกเลยไม่ได้ติดต่อใครเลย ค่ะ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวี เราถามไปยังเพื่อนสนิทของน้องเก๋นะครับชื่อว่านางสาวขวัญฤดีเริงรังนะชื่อเล่นชื่อการตอนนี้เธออายุสามสิบปีแล้ว อืม
ก็อายุเท่าเก๋แหละตอนที่เก๋หายตัวไปเมื่อปีห้าหกตอนนั้นเธอก็ยี่สิบสามอะถ้าตอนนี้เธอยังอยู่ก็อายุประมาณเนี้ยสามสิบเหมือนกันนะครับ
การเนี่ย บอกว่าเป็นเพื่อนกับเก๋ตั้งแต่สมัยเรียนปฐมจนมาเรียนปวชด้วยกันแล้วเก๋ก็มาทำงานที่ชนบุรีติดต่อไปมาหาสู่กันตลอด
การบอกว่าเก๋มักจะมาหาการที่หอพักเป็นประจำอย่างน้อยอาทิตย์หนึ่งก็สามสี่วันจะมาหากันอยู่นะครับ
มีครั้งหนึ่งเก๋หายไปหลายวันแล้วก็ติดต่อไม่ได้มารู้อีกทีก็คือเก๋เล่าให้ฟังว่าไปหาแฟนที่กรุงเทพ จนเก๋หายไปครั้งสุดท้ายเนี่ยหายไปหลายสัปดาห์จนแปลกใจ
ก็เลยโทรศัพท์ไปหาพ่อของเก๋ ถามว่าเก๋เปลี่ยนเบอร์โทรหรือเปล่าเพราะว่าติดต่อไม่ได้
จากนั้นอีกสองสัปดาห์พ่อกับแม่ของเก๋ก็ขึ้นมาตามหาเก๋ที่แหลมชะบัง
นี่ฮะการบอกว่าหกเจ็ดปีที่ผ่านมาที่เก๋หายไปเธอเคยฝันถึงเก๋สองครั้งนะครับ
ครั้งแรกฝันว่าไปที่ไหนก็ไม่รู้กับเก๋ มันเป็นทางโล่งยาวแบบไม่มีที่สิ้นสุด
แต่มีคนเยอะแยะเดินผ่านไปผ่านมาแต่ไม่รู้จักกัน ฝันครั้งที่สอง เธอกับเก๋ใส่ชุดสีขาวไปวัด
แล้วเก๋ก็พูดว่าฉันไม่มีเงิน เธอก็เลยบอกว่าให้เก๋เอาเงินของการไปก่อนเอาไปกินข้าว
แต่ว่าเธอเชื่อว่ายังไงเนี่ยตอนนี้เก๋ยังมีชีวิตอยู่นะ
ถ้าให้หนูมองอะหนูว่าเพื่อนหนูไม่ได้อยู่ที่นี่ แล้วก็ให้มองด้วยหนูว่าเขาก็ไม่น่าจะอยู่ในไทย จริงๆหนูหนูคิดแบบนั้นเพราะว่าเพื่อนเพราะว่าเพื่อนทำไมหนูมั่นใจเพื่อนคนนี้ใช่ไหมคะเพราะว่าเพื่อนคนนี้เป็นคนที่ขาดเพื่อนไม่ได้ เขาไม่หาหนูเขาต้องไปหาคนอื่นเขาเขาจะเป็นคนที่มีเพื่อนมากเข้ากับคนได้ง่ายทุกคน
เขาเป็นคนที่ติดต่อเพื่อนทุกคน
ส่วนที่บ้านของเก๋นะครับบ้านอยู่ที่ตำบลประเคียบอำเภอคูเมืองจังหวัดบุรีลำนะครับ
เราได้ไปคุยกับคุณพ่อคุณแม่นะฮะคุณพ่อตอนนี้อายุห้าสิบเจ็ดคุณแม่อายุห้าสิบนะครับ
กับแม่บอกว่าคือตอนนี้ตามหาลูกจนไม่มีเงินทองจะตามหาแล้ว
ก็เลยอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องหรือว่าชาวสังคมออนไลน์ทั้งหลายนะครับ
ถ้าเจอเจอน้องเก๋นะ ช่วยแจ้งข่าวหน่อย
ตอนนี้ยังหวังว่าลูกสาวยังมีชีวิตอยู่นะอยากให้ลูกเนี่ยได้กลับมาอยู่กับครอบครัวอีกครั้ง

เรากลัวอย่างนั้นไหม

ย่านแบบย่านถูกไปจังสั่นก็มี
ย่านถูกหลอกไปค้าขายไปขายประเพณีกับคิด
ย่านไปโดน ไปทางเรือนะครับผมนี่
เพราะว่ามันใกล้ท่าเรือท่าหยังนะ

ในความรู้สึกตอนตอนนี้
คิดว่าลูกน่าจะยังมีชีวิตอยู่ใช่ไหม

อยากให้คิดว่าลูกมีความหวัง
จะได้กลับมาหา

คุณพ่อคุณแม่ก็ตามหาลูกสาว
หมดเงินหมดทองจะตามหาแล้ว

ถ้าใครเห็นนะครับ

นางสาวพาวินีกอไทยสงศ์

ปัจจุบันอายุคงประมาณสามสิบปี
ตอนที่หายไปยี่สิบสามปีนะครับ

หนักประมาณห้าสิบห้ากิโลกรัมในตอนนั้น

หรือถ้าน้องเกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้
ถูกบังคับข่มขู่พาไปไหนก็ไม่รู้